กบ้างโรคฝีดาดลิงตอนนี้คือกำลังหวัดภาวะกันทางสหรัฐทางยุโรป

ตอนนี้ไปลาตินอเมริกาแล้วแต่ถ้าในประเทศไทยคือยังไม่เจอนะคะ
เพราะฉะนั้นคือมันก็มีความกังวลไปก่อนล่วงหน้าด้วยว่า
พอมีโรคนี้เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยกระแสการท่องเที่ยวเป็นยังไง
โดยเฉพาะเมืองหรือจังหวัดที่มีลิง อะ ค่ะ
อย่างเช่นที่วัดสุวรรณคูหาแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่ายังไม่ได้รับผลกระทบใดจากเรื่องของโรคฝีดาดลิงนะ
ยังมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาให้อาหารลิงที่วัดตามปกติ
ขณะที่อธิบดีกรมควบคุมโรคก็ยืนยันว่าเคสต้องสงสัยก่อนหน้านี้
ผลตรวจยืนยันแล้วว่าไม่ใช่นะไม่ใช่ฝีดาดลิงค่ะ
นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์โรคฝีดาดลิงในไทย
บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีนะคะยังไม่พบผู้ป่วยโรคฝีดาดลิงในไทย
มีเพียงแค่คนที่เข้าข่ายสงสัยแต่ว่าผลตรวจทางห้องปฏิบัติการ
จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ยืนยันแล้วว่าไม่ใช่ค่ะ
เป็นการติดเชื้อเริมตอนนี้อยู่ระหว่างพักรักษาอาการผื่นที่สถาบันบำราศนราดูร
ก็คาดว่าสองสามวันก็กลับบ้านได้แล้ว ก็มีการแถลงเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ว่าสำหรับข่ายต้องสงสัยตอนนี้เนี่ยสามรายแต่ผลก็ออกมาหมดว่าไม่ใช่ ค่ะ
และทางกองระบาดวิทยาจะมีการแถลงข้อมูลด้วยค่ะนายแพทย์โอภาสยังบอกด้วยว่า
ควบคุมโรคระหว่างประเทศเนี่ยก็มีการคัดกรองให้ความรู้กับผู้เดินทาง
เพราะว่าโรคนี้เนี่ยอาการมันชัดอยู่ก็คือจะมีผื่นมีตุ่ม
ถ้าพบเมื่อไหร่ก็ต้องสอบสวนโรค แต่ข้อมูลเบื้องต้นพบว่าการติดเชื้อไม่ง่ายเหมือนโควิด สิบเก้า นะคะ
เพราะว่าต้องสัมผัสใกล้ชิดกันจริงคาดว่าจะไม่ก่อปัญหา
แต่ก็แน่นอนว่าไม่ประมาทละค่ะจะเปิดประเทศอยู่แล้วนะ
นานี้มีคนเข้าเข้าออกออกเยอะดังนั้นผู้ที่สงสัยต้องรีบไปพบแพทย์นะคะ
ขณะเดียวกันเมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะ ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงผู้วรวรรณนะคะ
หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ก็โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวระบุใจความสำคัญดังนี้ค่ะ บอกว่าฝีดาษวานอนหรือฝีดาษลิงเนี่ย
ป้องกันได้ด้วยวัคซีนไข้ทรพิษหรือฝีดาษ รวมทั้งฝีดาษวานอนก็สามารถป้องกันได้ด้วยวัคซีน
ไวรัสที่อยู่ในกลุ่มฝีดาดไข้ทรพิษแล้วก็ฝีดาดวานอนหรือฝีดาดลิงเนี่ย
มีส่วนคล้ายกันมากค่ะในกลุ่มฝีดาดระบบภูมิคุ้มกัน
ก็ข้ามมาป้องกันซึ่งกันและกันได้ ในปัจจุบันวัคซีนอนุมัติให้ใช้ในประเทศตะวันตก

โรคฝีดาดวานอนหรือฝีดาดลิงวัคซีนที่ใช้ในการป้องกันเนี่ย
เขาก็บอกว่าก็เป็นเหมือนกับโรควัคซีนไข้ทรพิษนี่แหละ
หรือว่าของฝีดาดในคนคือป้องกันฝีดาดลิงได้ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ
อ่าทีนี้ก็เลยพาไปดูบรรยากาศ
ที่วัดสุวรรณคูหาตำบลกระโสมอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา
ซะหน่อยนะคะวัดนี้คือมีลิงเยอะไง
เขาก็เลยไปดูบรรยากาศมาว่าเป็นยังไงนักท่องเที่ยวกลัวลิงไหม
ก็ปรากฏว่าชาวบ้านนักท่องเที่ยวทั้งชาวอารับชาวไทย
ที่เดินทางมาเนี่ยก็มาปกติค่ะให้อาหารลิงกันอย่างสนุกสนานนะคะไม่ได้กลัวแต่อย่างใด แล้วก็ไม่ได้ตื่นตระหนกกับโรคฝีดาษลิงด้วยอย่างแม่ค้าขายอาหารให้ลิงเอ่อให้นักท่องเที่ยวด้วยเนี่ยนะคะก็บอกว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวยังเดินทางมาเยอะไม่มีใครกลัวกับกระแสข่าวและยังไม่กระทบการท่องเที่ยวค่ะ ค่ะ